โหยแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ

วงนางงามนี้มันร้อนแรงยิ่งนัก
ล่าสุดมีนางงามดังชนิดที่ว่าพูดชื่อปุ๊บรู้ปั๊บ

แต่เบื้องลึกเบื้องหลังยังรั้งตำแหน่งเมียน้อยนักการเมือง
แถมยังเคยผ่านกระบวนการขายตัวมาก่อน
โอ๊ยเจวิฟังชัดไม่หูฝาดค่ะ
เพราะพี่เลี้ยงนางงามรุ่นใหญ่โชว์หลักฐานชัดเจนว่า
คือขายจริงไม่ติ่งหนังนะคะ
โดยมีแชทไลน์แลกเบอร์นัดแนะกินข้าว
มีหลักฐานเป็นสนุนราคาค่าใช้จ่ายขายบริการทานข้าวครั้งละแสน
แต่พักหลังนางงามคนนี้นางแอบรับงานเอง
ไม่ผ่านนายหน้าพี่เลี้ยงที่เคยแบ่งกันคนละหกสิบสี่สิบ
ก็แค้นฝังหุ่นสิจ๊ะ แม่เล่นกับรุ่นลายครามขนาดนี้
พี่เลี้ยงนางก็เลยง่ายกัดแฉแหลกแยกวิภาว่านางงามคนนี้
เขี่ยเมียหลวงตกกระป๋องเชิดหน้ารั้งตำแหน่งเมียใหม่ได้เข้าประตูวิวา
เพราะมีลูกด้วยกันก่อนลับๆแหมผ่านมือเสียไฮโซไฮโซมาหลายคน
จนท้ายที่สุดก็ได้เลื่อนขั้นเป็นเมียเบอร์หนึ่งนักการเมืองไปเลย ร้ายนะจ๊ะ
แต่ระวังไว้ให้ดีเถอะแววว่าพี่เลี้ยงนางงามรุ่นใหญ่
เตรียมพกความแค้นแชร์ความลับให้พังกันไปข้างหนึ่งเลยจ้า